มาดูเหตุการณ์อารวาสอีกแล้วค่ะผู้ชายซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกับเจ้าของคลิปนี่นะคะ
เมาอัลวาดคลั่งยาธาตุยาค่ะ
เจ้าของคลิปบอกว่าศรีทนไม่ได้แล้วครั้งนี้เพราะทนมาสุดแล้วครั้งนี้จะไม่ทน
ก็เลยถ่ายคลิปเอามาฟ้องชาวเน็ตแบบนี้ค่ะ
ไม่เห็นตัวคนเลย ทุบเข้าไป

โอ้โหเป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะทำไงคะ
มีเพื่อนบ้านเป็นธาตุยาแล้วก็คลั่งทุบทำลายข้าวของแบบนี้
คือถ้าเกิดว่าทุบในบ้านของตัวเขาเองเนี่ยก็ยังพอเข้าใจได้

ใส่หลังคาบ้านเพื่อนบ้านทุบกำแพงของบ้านหญิงสาว

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบล
บวาอำเภออากาศอำนวย จังหวัด สกลนครนะคะเกย สูง
คุณผู้หญิงที่ถ่ายคลิปให้ข้อมูลกับเราเพิ่ม
เติมบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย สร้างให้พี่สาวอายุหกสิบสี่ปีอยู่
ตลอดสามปีที่พี่สาวอาศัยอยู่เนี่ยปรากฏว่าชายที่เป็นเพื่อนบ้าน
แล้วก็เป็นธาตุยาคนนี้เวลาหลอนยาก็จะอารวาสแทบทุกวีทุกวัน
สิ่งที่เขาทำเป็นนิดเป็นกิจแล้วก็เป็นนิสัย
คือปลาสิ่งของเข้ามาในบ้าน บางครั้งยังยิงหนังสติ๊กใส่รั้วสังกษี
จนเป็นรูโบโอ้โหดีนะถ้าเกิดเข้าตาเข้าหน้าขึ้นมา
นี่จะทำ ยังไงคะ ก่อนหน้านี้เคยไปถูกตำรวจจับแล้วนะไม่เหลือหวาดระแวง
ผู้ชายคนนี้ตำรวจก็ส่งตัวไปบำบัดรักษามาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่พอได้รับการปล่อยตัวก็หวนกลับมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
รอบนี้หนักกว่าเดิมอีกค่ะหนักถึงขั้นไหนคะ คุณเจ้าของคลิป
หนักถึงขั้นที่ว่าขู่ฆ่าพี่สาวแบบยกบ้านกันเลยทีเดียว
หลังจากรู้ว่าพี่สาวเอาเรื่องไปแจ้งกับตำรวจ
ให้ช่วยมาจัดการเรื่องนี้ตอนนี้เธอบอกว่า
คือตำรวจเขาก็ทำหน้าที่แหละก่อนหน้านี้
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำหน้าที่ได้ไปถึงไหนนะคะ
เพราะมันอารวาสหนักมากขึ้น ก็ เลยแอบถ่ายคลิป นี้ ต้อง ดูนะหวาดระแวง
มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์หวังให้ คนที่ เกี่ยวข้องเนี่ย ไม่ เห็นเจอ
เอาตัวชายคนนี้ไปบำบัดให้หายขาดสักที
หรือทำวิธีไหนก็ได้เพราะตอนนี้เขาอยู่กันแบบ
หวัดระแวงแล้วก็กังวลนี่นี่เห็นไหมคะ